อย่าเพิ่งละสายตานะครับขยับต่อแต่ยังอยู่ที่เรื่องของน้ำฮะ
ขยับไปที่เมืองยะโมโคราชมีสาวเพศสองคนหนึ่งเนี่ย
เขาดีใจมากดีใจคืออัดคลิปฮะอัดคลิปเหมือนถุงยางชีพ
ไหลมากับน้ำ คือข่าวนี้ดูยังไงก็รู้ว่า ค่ะ

สวัสดีค่ะดิฉันลูกมอสนะคะ รายงานตอนนี้คลองเซ็นทรัลซอยสามสิบกันยานะคะได้เกิดเอ่อน้ำท่วมเอ่อแล้วก็ บางช่องตอนนี้น้ำได้ท่วมที่หน้าบ้านคุณบอยพันปีและหน้าบ้านคุณลูกมอสนะคะสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เราอยู่ข้าวบ้านเพราะอาหารก็เสิร์ฟพร้อมที่หน้าบ้านค่ะไม่ต้องห่วงว่า ซอยเราจะอดตายนะคะเพราะว่าถุงยางชีพลอยเต็มเลยค่ะ
ทุ่มอมเสิร์ฟไปถ่างแล้วก็ตามถึงหน้าบ้านเลยนะคะใครที่อิ้วข้าวก็ยืนออกมันออกมารับถุงเต็มขี้กลายไข่
ลูกมอสรายงานสดจากซอยหลังเซ็นทรัล
เมืองย่าโมโคราชนครราชศรีมา

น้ำไม่สูงมากประมาณสักเกือบจะแตะหน้าแข้ง
เลยตะตุ่มมานิดเดียวแต่ไปไปมามา
กลายเป็นว่าขยะล้นมากกว่าน้ำ
ขยะมามากกว่าน้ำคุณลูกมอสแกเลยทำคลิปประชดซะเลย
ว่าเหตุการณ์นี้น้ำท่วมประมาณน้ำท่วมประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ขยะมาล้นหลามไม่เฉพาะถุงดำใหญ่นะ
ถุงเล็กที่เป็นกล่องข้าวกล่องพลาสติกก็ไหลมากับน้ำเหมือนกัน
เข้าใจแบบนี้ว่าเมืองใหญ่จะเจอปัญหาขยะไหลมากับน้ำ
คุณลูกมอสก็เลยเอาเรื่องนี้มาประชดในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนักจริงที่นครราชศรีมาตกมาเนี่ยหกชั่วโมงไม่หยุดเลย
จนกระทั่งเกิดน้ำท่วมเป็นพิกัดต่างทั่วทั้งเมืองนครราชศรีมา
คุณลูกมอสก็เจอแบบนั้นเหมือนกันหลังซอยเซ็นทรัลครับ